หลังจากที่ต้องเจอฝนกันมาหลายพื้นที่นะครับตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างขณะนี้เองวันนี้ภาพรวมแล้วฝนในบริเวณพื้นที่ตั้งแต่ตอนกลางไปจนถึงตอนล่างซึ่งก็เป็นผลพวงจากหย่อมความกดอากาศต่ำค่อยๆลดลงนะครับจะมีอยู่บ้างในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือแต่ว่ายังไว้วางใจไม่ได้นะครับยังมีอีกหนึ่งระลอกที่จะเข้ามาส่ง
ผลต่อสถานการณ์สภาพอากาศเมืองไทยของเรา พร้อมกับอากาศเย็นที่จะเข้ามาปกคลุม เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับพบว่าในระยะนี้เองเนี่ยนะครับตอนนี้ครับ พายุที่สลายตัวกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามีการเคลื่อนตัวลงสู่บริเวณพื้นที่ทะเลอันดามันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่หอบไปด้วยก็คือกลุ่มฝนนั่นเองนะครับมีการหอบกลุ่มฝนจากบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยข้ามไปฝั่งอันดามันภาพรวมก็จะทำให้

มุ่งตรงไปในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกนะครับเข้าไปบริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามกัมพูชาสีแดงๆนี่คือพายุนะครับส่วนตรงนี้คืออากาศหนาวลมเย็นถ้าหากเราตรวจสอบแล้วก็คำนวณต่อไปเรื่อยๆนะครับจากวันนี้ก็จะพบว่า สีม่วงๆจะค่อยๆเถิบลงมาพร้อมกับการเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณ ตอนกลางของ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานครับจากการตรวจสอบก็พบว่าฝนหลักๆอยู่ฝั่งลาวนะครับ
อยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่นะครับบนยอดภูต่ำสุดประมาณสิบองศานะครับ
ส่วนภาคกลางครับโอกาสการเกิดฝนร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่นะครับส่วนใหญ่ก็ติดทะเลนะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกครับร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่โดยเฉพาะจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดนะครับ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยโอกาสการเกิดฝนก็อยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ครับคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ฝั่งอันดามันครับโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละยี่สิบถึงสามสิบของพื้นที่นะครับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
โอกาสการเกิดฝนยังมีอยู่นะครับร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่
นี่คือภาพรวมสถานการณ์ฝนการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับ